ยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าทั่วประเทศวันนี้คึกคักเป็นอย่างมาก
ไม่ใช่แค่เฉพาะในกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ
หลายพื้นที่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
กกตบอกว่าหลายที่เป็นไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
มีชายคนนึงอายุห้าสิบสี่ปีเป็นผู้พิการนะคะ
แต่ก็รักประชาธิปไตยค่ะ

ใช่เป็นภาพบรรยากาศที่ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีเลยค่ะ

เป็นภาพที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ประชาชนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าก็แห่ไปใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคัก

โดยหน่วยเลือกตั้งกลางนอกเขตเลือกตั้งที่หนึ่งศาลาประชาคม
เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ต้องเข็นเปรย์คนป่วยค่ะ
นำร่างนายบุญเหลือศรีเปาระยะนะคะอายุห้าสิบสี่ปี
เข้าไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
นายบุญเหลือเนี่ยกล่าวว่าเขาพิการเดินไม่ได้

จึงแจ้งลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเอาไว้
แล้วก็ติดต่อให้ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
นำรถกู้ภัยมารับที่บ้านพักในเมืองค่ะ
ในอำเภอเมืองให้พาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งการเลือกตั้งของเขาก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ส่วนทางด้านของนายจำเริญทิพยพงศ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัด
คาดการณ์ว่าการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
จะมีไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสุราธานีนะคะมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น
ที่สาราประชาคมในอำเภอบ้านนาศาลค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งเขตสาม
ระหว่างที่มีประชาชนมาใช้สิทธิ์ยืนเข้าแถวยาวเนี่ยนะคะ
อยู่ก็มีผู้หญิงคนนึงตั้งท้องแก่เลยค่ะ
ชื่อนางสาวสิริพรแก้วประสิทธิ์อายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
ต่อแถวอยู่เหมือนกันแต่ปรากฏว่าน้ำเดินค่ะ

เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งก็ต้องรีบประสานรถพยาบาลมารับตัวเลยนะคะ
แล้วก็ต้องขออนุญาตประชาชนคนอื่นนะ
ขอลัดคิวให้นางสาวสิริพรคนนี้เข้าครูหาเลือกตั้งก่อน
แล้วก็รีบส่งตัวไปทำคลอดที่โรงพยาบาลค่ะ
ก็พาไปที่โรงพยาบาลนาศาลอย่างเร่งด่วนนะคะ
ประชาชนเขาก็ตื่นเต้นลุ้นระทึกกันใหญ่เลยว่าจะยังไง

แล้วทุกคนก็โล่งใจเมื่อรถพยาบาลเนี่ย
พานางสาวสิริพรคนนี้ส่งโรงพยาบาลได้เรียบร้อยค่ะ
ต้องตั้งชื่อลูกว่าน้องเลือกตั้งแน่ นั่นน่ะสิ

ลงใต้ไปที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
มีประชาชนเดินทางไปใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักค่ะ
โดยจุดที่ได้รับความสนใจและก็มีความคึกคักเป็นพิเศษ
นั่นก็คือเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเขตหนึ่ง
ที่บริเวณหอประชุมโรงเรียนนราศิขาลัย
ในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสนะคะ
มีทหารเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่
ก็ไปเข้าคิวขอใช้สิทธิ์กันต่อแถวกันยาว
ตั้งแต่เปิดหีบในเวลาแปดนาฬิกา
รวมทั้งมีข้าราชการที่มาปฏิบัติหน้าที่

เพราะว่าในการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้เนี่ยนะคะ

ไปดูต่อที่ศาลากลางจังหวัดพิศนุโลกเลยนะคะ
รวมถึงที่ว่าการอำเภอเมืองพิศนุโลกด้วย
ผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าก็เดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคัก
นอกเขตแล้วก็ในเขตเลือกตั้งค่ะ
โดยแต่ละคนเนี่ยเดินทางมารอคิวก่อนเปิดหีบตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ซึ่งมีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์มากกว่า สองหมื่นสี่พัน คน
ทางกกตก็คาดว่าน่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ครบตามจำนวนที่ลงทะเบียนไว้ล่ะค่ะ
ขณะเดียวกันพลโทฉลองชัยชัยคำแม่ทัพภาคที่สามก็เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเหมือนกันนะคะ
ในทันทีเลย ปิดท้ายไปดูกันที่จังหวัดบุรีรัมย์กันหน่อยนะคะ
บรรยากาศการเลือกตั้งสสล่วงหน้าทั้งในและก็นอกเขตเลือกตั้งของจังหวัด
ปรากฏว่าประชาชนเนี่ยตื่นตัวมาใช้สิทธิ์กันเป็นจำนวนมากเลย
โดยเฉพาะที่บริเวณหอประชุมอำเภอเมืองบุรีรัมย์
ซึ่งเป็นสถานที่เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต
บรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความคึกคักทีเดียวค่ะ
ด้านกกตประจำจังหวัดบุรีรัมย์ก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ดูแล

แต่ว่าพบปัญหาผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขต
จังหวัดบางรายไม่ได้มาลงทะเบียนเอาไว้

เจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงไปว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้
แล้วก็ลำดับที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ไว้ก็ไม่ตรงกัน

แล้วก็สามารถไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนได้อย่างเรียบร้อยนะคะ